ถามถึงเรื่องที่สุดของความเมาหน่อย โดนลูกค้ากรอกเหล้าอะล้มบนเวที
นี่เอามือช้อนอ้วกโอ้โห ไม่ใช่ แล้วมาแดกแล้วมาแดก
ตอนเช้าก็แบบฟิตไงอยากจะออกไปวิ่งตื่นมาหันไปดูหัวเตียง อะไรแข็งๆวะ
คืออ้วกมันแข็งอะติดกำแพงอะ
เพื่อนคนหนึ่งวิ่งมาแบบกูโดนต่อย
ซิลเห็น ยู เอฟ โอ จริงเหรอคะเนี่ย แต่สิ่งที่เห็นนะมัน

แล้วเหมือนเข้ามาตอนแรกก็คือเราก็เจอกันแล้ว

ถามจริงๆพี่เป๊กเคยทะเลาะกันปะ
เพราะว่าตอนที่อยู่ด้วยกันก็ไม่ก็ไม่รู้ว่าแบบมีปัญหากันนะ
ถ้าตอบแบบสร้างภาพเลยก็ไม่เคยนะครับ
ก็คือเราวงเรารักกันมากๆแล้วก็ ถ้า

จริงแล้วทะเลาะกันตลอด

มันก็มีปัญหาให้ให้แก้แหละส่วนมากจะเป็นเรื่องงาน
อะอย่างเรื่องไปเล่นแล้วก็
เหมือนแบบเมาแล้วโดนลูกค้ากอกเหล้าอะ
แล้วร้องไม่ได้ล้มบนเวที
วันนั้นไอ้รีซอร์ไปไปงานนั้นด้วย
ต้องให้รีซอร์ขึ้นมาช่วยร้อง
จนแบบอีกวันหนึ่งคือพี่ป๊อกแบบไม่โอเค
พี่ป๊อกบอกว่าอย่างนี้แบบมันไม่ได้
เพราะว่ามันมึงไม่รู้ตัวเองอะ

แต่ส่วนมากอะปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับวงอะ

การทำงานมันไม่ไม่เป็นไปอย่างที่ที่เรา
เพราะว่ามาเอาเข้าใจเนาะ

แบบมันจะมาสวัสดีเอิงเอยยิ้มหวาน

ทีนี้เราก็เลยแก้ปัญหา

รับคนเพิ่ม ว่า

พอรับคนเพิ่มปุ๊บเนี่ยทำให้การทำงานมัน flow ขึ้น จะเคย

ขอถามถึงเรื่องที่สุดของความเมาหน่อย

ไม่เกี่ยวกับเรื่องงาน เออลูกค้ากอก อ๋อ

สุดท้ายเราหายจริง

อันนี้คือเขาเล่ามานะพี่เป๊กอยู่ไหนวะแบบหาหาเขาก็อยู่หลังเวทีที่แบบเวทีใหญ่นะ

แล้วเราก็เปิดออกมาปุ๊บแล้วเจอทีมงาน

เหมือนแบบ เสียงดังมาก

ไปไหนหาตั้งนานมาไปไหนมา

เขายกไปแล้วกูไปกับมัน
เป็น อีกหนึ่งงานที่แบบเราอยากไปที่สุด

เฮ้ยโหงานนี้เราเราชอบมาก
ด้วยความเป็น festival แล้วก็ไม่ใช่บ้านเราฮะ อ่าเราก็

หัววันเสร็จปุ๊บช่วงค่ำ

และแม่งก็ติดต่อกูไม่ได้อีกเลย

เราแม่งมาตื่นอยู่ตรงที่เขาขึ้นรถไอ้

บนถนนไม่มีใครเลยเหมือน
มีรถคันนี้ที่แม่งแบบเหมือนรับส่ง คนตกค้างอะแล้วซึ่งอะไรสักอย่าง

เขาก็ไปส่งที่สถานีรถไฟเราก็นั่งรถไฟ

ชิวก็พอแหม โอเซโอเซที่ญี่ปุ่นแล้วก็

ด้วยความที่เขาเรียกอะไรอุณหภูมิมันเปลี่ยน
ตอนแรกไปกินเบียร์แบบร้านที่แบบอยู่ใต้ดินเนาะ
นั่งกินก็ท้องเซ็งแถวยาวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาไปกินต่ออีกร้านนึง
แข็งๆวะเป็นริมอะเป็นเป็น ริมสีแดงๆอะอยู่บน อยู่บนอยู่บนหัวเงี้ย คืออ้วก มันแข็งอะติดกำแพงอะ จริงๆด้วยความที่เราแม่งตื่นเช้าอยู่คนเดียวอะแล้วคนอื่นแม่งยังนอนอยู่อะแล้วเราแม่งแบบเชี่ยกลัวเพื่อนนิ่มนิ่มอะไรวะอะไรอะครับไม่เวอร์
กลัวเพื่อนเห็นว่าเอามือแกะอ้วกอยู่เนี้ย ทิ้งทิ้งก่อนออกไปวิ่ง

ทางโรงแรมเขาโทรไปหารุ่นน้องที่เขาทำทัวร์

เมื่อคืนมีคนหนึ่งนอนที่บันไดหนีไฟ

แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเหมือนแบบเขาเจอไอ้คราบอ้วกเราอะ

อั่วแบบเกาหลีอะ ที่มันจะมีโคชูจังอะ สีแดงๆอะ
เป๊กวงซิลเจ็บตัวสุดๆนะคะเข้าโรงพยาบาลกระจกบาด

ก็ลื่นเราก็ลื่นกระจกเสร็จปุ๊บปั๊บ กระจกก็บาด แม่เลือดแม่งแบบเต็มเลยอะเลือดเต็มเลยอะ

แอลกอฮอล์มันคนละแบบกัน
ก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าอันนั้นขำ
เสร็จปุ๊บเราก็เฮ้ย
ก็พันแบบพันแผลแบบ นิดหน่อยอะไรเงี้ย อ่า

ผ่านไปแบบสองวันเอ๊ะ
ร่างกายมันแปลกเชี่ย

คือไม่ไหวเป็นไข้นู่นนี่นั่นคือแบบอันตรายมาก

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุระหว่างการดื่ม

ไม่ได้การดื่มหรอกอุบัติเหตุอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณเป็นแผล
มีอีกหนึ่งวิรกรรมค่ะที่สุดเลย

มันเป็นช่วงที่แบบตอนนั้นก็วัยรุ่นนะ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

ไม่เห็นอะไรมาก มันก็ชี้ไปไอ้นั่นไงมันต่อยกู เออ

ของเขาประมาณสิบห้าถึงยี่สิบ

เพื่อนแม่งกระโดดแบบกระโดดถีบ

เราก็ตกใจกันมากทุกคนแบบเสียงแบบใคร
โดนขวดว่าอะไร เงี้ย ตะโกนมา มันตีพวกเดียวกันเองมันตีพวกเดียวกันเอง คือหันหลังชุลมุนกันอยู่ไง ด้วยfeel อะ โบ๊ะแล้วคือสลบไป เออเออ อ๋อด้วย feel อะเนาะ มันไม่รู้ว่า ใคร เป็นใครเป้า
การชักชวนจากพี่ทอฟฟี่ พี่โอเจเซตเตอร์เราไปด้วยกันที่เขาเขากะลา อะพี่ทอฟฟี่สามพันห้าสิบอะ
คนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ
แล้วก็แบบอ่าอ่าก็ไปคนประมาณแบบยี่สิบสามสิบคนเลยตอนแรกก็ดูดาวแหละเขาก็สอนวิธีการดูไอ้พวกวัตถุที่แบบ
มันเคลื่อนที่บนบน ท้องฟ้ามันจะ ยังไงอ๋อมันเรียงตัว กันอะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเครื่องบินจะวิ่งแบบนี้ทิศทางเป็นแบบนี้
แล้วนอนดูดาวเพลินๆแล้ว ไม่มาว่ะ
ไม่เอาละ เหมือนแบบมาไม่ไม่ไม่ไม่เห็นก็ไม่เห็น
เราก็เข้าไปนอนเลย นอนเสร็จปุ๊บได้ยินเสียงคนโวยวายอะ
ตอนนั้นแบบจะตีตีสี่จะตีห้าแล้ว อ่าอ่า
เสียงคนโวยวายแบบไปเอกออกมาแล้วออกมาแล้ว
ก็ออกมาปุ๊บอะเขามาแล้วมาแล้ว
สิ่งที่เราเห็นคือมันเป็นมันเป็นแสงสว่างเป็นดาวเหมือนเป็นดาวอะ
แต่สว่างเขาชี้ไฟไปนั่นนั่นนั่นนั่นชี้ปุ๊บ
สมมุติว่ามันอยู่ตรงทิศเหนืออย่างเงี้ยนะ
เขาก็ชี้มาเสร็จปุ๊บเราก็ดู
สักพักมันคือแบบมันวิ่งเร็วอะวิ่งแบบฟู๊ด
มาอยู่ข้างดาวอีกดวงหนึ่งตรงนี้
จากทิศเหนือไปทิศใต้อะวืดมาเลย
แล้วมาอยู่แบบข้างกับดาวอีกดวงหนึ่ง

แล้วอยู่ดีคือแบบ แล้วก็หาย
จะว่าโดรนก็ไม่ใช่อะ มันบินเร็วขนาดนั้นอะ
ข้ออธิบายยังไงคะพี่ท็อฟฟี่ ไม่คือ
ทุกคนก็แบบเหมือนแบบ โอ้โชคดีว่ะได้เห็นอะไรเงี้ยเพราะว่า
แต่สิ่งที่เห็นมัน มันเหลือเชื่อ

ขอบคุณรายการด้วยครับที่พาเรามาเจอกันนะครับ

อยู่ที่ลาดพร้าวซอยแปดร้านบูดาเฮานะคะ

มีทั้งอาหารญี่ปุ่นด้วย แล้วก็มีค็อกเทลดี

ใช่เขามีแบบปิ้งย่างอร่อยก็มากันได้นะคะ
ทั้งมวลก็ฝากติดตามด้วยนะคะ

ได้ค่ะเป็นว่าวันนี้ขอบคุณพี่เป๊กวง Zeal มากเลยนะคะ คำถามสุดท้ายอะ อ๋อคำถามสุดท้าย ยินดีครับ

ถามสุดซ้าย ซ้าย

รายการเดียวที่มันจะมีอีกหลายอย่าง

เออมันมันสนุกดีแล้วก็รู้สึกขอบคุณพี่แจ็คด้วย

พาเราย้อนกลับไปถึงวันที่แบบ เราได้ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กัน

ที่วันนี้เราสัมภาษณ์กันน่าจะเป็นเรื่องที่สุดฤทธิสุดเดช